เป็นรถบัสของคณะหมอลำศิลปินภูไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะในพื้นที่ถนนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ
จะเห็นว่ารถเนี่ยมากันหลายคันนะฮะแล้วรถบัตรคันที่ประสบเหตุเป็นของคณะของเขา
เสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทางเสียชีวิตไปสองนะครับบาดเจ็บอีกสามสิบนะครับ
พุ่งมาเสยกับเกาะกลางถนนก่อนนะคะ แล้วก็เสียหลักพลิกไปเลยค่ะ ใช่ครับ
คือเขาแสดงเสร็จเมื่อคืนจะต้องไปต่ออีกจังหวัดหนึ่งนะฮะ

ปกรณ์เนี่ยเขาก็มาก่อนต้องเข้าช่องทางซ้ายเพื่อผ่านด่านชั่งน้ำหนัก ค่ะ
รถบัสที่ขับตามหลังมาเนี่ยความจริงไม่ต้องเข้าก็ได้
ก็จังหวะพอเข้ามานี่มันด่านช่างน้ำหนัก
ก็เลยกะว่าจะตีออกไปชนเกาะกลางตรงนี้นะฮะ
แล้วก็เสียหลัก พลิกคว่ำลงข้างทางนะครับ
สภาพรถเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่ามีกำแพงรั้วเหล็กอยู่ข้างทางด้วยนะครับ
เสียชีวิตไปสองนะฮะบาดเจ็บอีกสามสิบนะฮะ
ที่เกิดเหตุนะครับเป็นถนนกาญจนาพิเศษหมายเลขเก้าบางปะอินบางนามุ่งหน้าบางปะอินนะครับ
ก่อนถึงด่านช่างน้ำหนักสักห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ
อยู่ในพื้นที่ช่วงแขวงสามวาตะวันตกเขตคลองสามวากรุงเทพนะฮะ
เกิดเหตุตีสี่ที่ผ่านมาครับ ก็เป็นช่องทางเบี่ยงตามภาพนะครับ
คุณผู้ชมครับรถบัสคันนี้นะครับหลังจากประสบอุบัติเหตุนะฮะ
เมื่อได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ก็พยายามมาช่วยกันนะครับ
ไปถึงก็ต้องช่วยกันนำตัวผู้ที่ติดอยู่ในรถเนี่ยออกมาก่อนนะ
แล้วก็ลำเลียงส่งโรงพยาบาลนะฮะ หลังจากนั้นก็ต้องไปดูนะครับว่า
ยังมีใครติดค้างหรือเปล่าปรากฏว่ามีผู้ที่ถูกอัดก๊อปปี้
เสียชีวิตอยู่กับซากรถเนี่ยสองศพนะครับส่วนนี้คือคนเจ็บฮะ
คณะหมอลำศิลปินภูไทยนะครับส่วนนี้คือผู้เสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
คนนึงเนี่ยเป็นครูสอนเต้นอีกคนนึงเป็นนักแสดงนะครับทุกผู้ชมครับ
ครูสอนเต้นนะฮะนายวัชระไกร เย็นวัฒนาอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่แสดงอยู่ในวงด้วยนะครับอีกคนนึงนายอนนท์เฮียงโยธาหรือว่านนน้อย
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับคนเจ็บทั้งหมดเนี่ยมีสามสิบเอ็ดนะครับ
ก็แยกย้ายกันไปตามโรงพยาบาลต่างนะฮะตามภาพที่หน้าจอเลยนะครับ
แยกย้ายกันไปนะครับ ทั้งโรงพยาบาลบางประกอบรังสิตนะฮะ
หรือว่าโรงพยาบาลนพรัชก็มีนะครับบาดเจ็บเล็กน้อย
ไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็มีสี่คนนะครับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
นายจักรพรรดิลามจันทึกอายุยี่สิบสามคนนี้ครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับคือรถบัสทั้งหมดเนี่ย
เป็นรถที่นักแสดงกับแดนเซอร์ของคณะหมอลำเนี่ยนั่งมาด้วยกัน
คณะศิลปินภูไทยเมื่อคืนนี้เพิ่งเสร็จจากการแสดงที่ตลาดปั
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะเสร็จจากที่นวมินเนี่ยต้องไปต่อกาลสิน

ทั้งหมดเนี่ยมากันสี่คันรถบัสนะฮะ

ขับตามรถขนอุปกรณ์เวที

ที่มีสี่คันรถบัสเขาก็ขับตามตาม

นายจักรพรรดิที่เล่าให้เราฟังเนี่ย

ผู้บาดเจ็บ คนนึงเนี่ยนะครับบอกว่ารถเนี่ยถือว่า ขับมาไม่เร็วมากนัก
มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเหมือนกับชนอะไรบางอย่างนะครับ
แล้วรถก็เสียการควบคุมแล้วก็ถลายไปตะแคงไปชนรั้วข้างทางนะครับ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต

เอ่อจะไปที่อำเภอกุชินารายณ์ ใช่ครับ กาฬสินธุ์ แล้วออกจากนู่นมาประมาณตีอะไรครับ ออกจาก ประมาณประมาณเอ่อตี

มีนักร้องหรือมีคนบุคคลสำคัญอะไรไหม มี มีมีพระเอกอยู่คน สองคนแล้วก็มี พระเอก

ไม่ครับผมมาคันนี้ครับเรามาอีกคัน สี่คันนะสี่คัน

ก็ต้องหยุดรอช่วยเหลือกันนะครับ
นายอำนาจอุดมลาบอายุห้าสิบเอ็ด
เป็นคนขับรถบัสคันเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะฮะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะนี่ฮะคนขับรถบัสคันเกิดเหตุนะครับ
หลังจากเสร็จงานเมื่อคืนเนี่ยก็ขับรถตามรถบรรทุกที่ขนอุปกรณ์เวที
ก็มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นด่านช่างน้ำหนัก
รถขนอุปกรณ์เนี่ยเขาเป็นรถบรรทุกเขาต้องขับเข้าซ้ายเพื่อเข้าด่านช่าง
ทีนี้รถบัสของเขาเนี่ยเป็นรถขนคนค่ะนะฮะ
ก็ทีนี้เห็นรถบรรทุกเขาเข้าเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวตามไป
พอพอรู้ว่าเอ้าเขาเลี้ยวเข้าด่านช่างเราไม่ต้องเข้าก็ได้
จังหวะนี้ฮะทุกผู้ชมครับ คนขับรถบัสเขาบอกว่าเขาก็พยายามที่จะหักหัวออก
ก็ไปชนเกาะกลางตรงนี้พอดีปึ้งเข้าไปนะครับ
แล้วก็พุ่งไปฮะ พลิกคว่ำตะแคงลงข้างทางนะครับ
คุณผู้ชมครับ มีผู้ที่เป็นพิธีกรประจำคณะหมอลำศิลปินภูไทยนะครับ
บอกว่าเขาก็อยู่ในรถคันเกิดเหตุด้วยนี่แหละตอนนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
เสียใจมากที่ในคณะเนี่ยมีทั้งคนเจ็บแล้วก็คนที่เสียชีวิต
ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าคือผมเป็นคนแรกที่ออกจากรถ ผมเป็นคนแรกที่ออกมา
คือผมรู้ว่าเออผมไม่เป็นไร หัวผมนี่ไถดินเลย ที่ประตู
พอผมไถดินออกมา ก็ประคองตัวเองว่าเออไม่เป็นไรหรอก
สักพักหนึ่งรถก็หยุดผมก็ ดันของออกมา คือออกมาคือจะมาดูว่า
ก็เรียกลูกทุกคนเรียกลูกเรียกหาว่าลูกมีใครเป็นไรไหม
เออร้องสิลูกเรียกเรียกกันเรียกกันแล้วก็ดูแลกัน
ออกมาให้ได้พยายามออกมาให้ได้ลูกก็เรียกหาลูกลูกทีมทั้งหมด
ถามว่า สลดไหมก็สลดใจ ที่ นั่งมาด้วยกัน นั่งอยู่ข้างหลังผม
ก็เยอะคนที่นอนข้างผมก็โดนรถทับแต่ก็สาหัสอยู่
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครั้งแรกผมคว่ำอยู่ สุพรรณบุรีไปแสดงมาเหมือนกัน
นี่เป็นครั้งที่สองที่ที่ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ครับ ใช่ผมพยายามดึงลูกน้องออกมา พยายามประคองลูกน้องออกมา
ประตูรถทับอยู่ ขับไล่กันมาขับไล่แกก็จี้จี้จี้รถเวทีมา
ออกผลักออกมันก็ขึ้นตรงนี้มันก็หงายเลย
มันเป็นช่วงวินาทีแค่แป๊บเดียว
สงสารมากเลยสงสารลูกลูกตอนนี้ ลูกทีมทุกคนยิ่งรู้ว่า
เสียชีวิต แล้วได้ยินว่าคนหนึ่งเป็นครูด้วย โอ้มันสลดมากเลย ไม่น่าเชื่อ
จะเริ่มจะหลับแล้วเริ่มจะหลับแล้วตอนที่รถคว่ำเนี่ยก็ได้ยินเสียงเขาร้องกันตะเกียดตะกาย
ผมก็พยายามส่งเสียงให้ลูกเขาได้ยินว่าพยายามออกมาลูกพยายามออกมาให้ได้
พยายามออกมาให้ได้ดูดูแลกันดูกันดูกัน เห็นลูกเป็นแบบนี้ แต่ละคนสภาพลูกผมออกมากระจกบาดมั่ง
หัวแตกอะไรแตก พูด มัน มัน พูดอะไรไม่ออกเลยคือเราเจ็บไหม มันเจ็บอยู่ที่ใจเหลือ
สงสารลูกน้อง รักเขามาก คือมาเจอสภาพแบบนี้แล้ว จะร้องไห้ก็ร้องไม่ออกเลยครับ
มองไม่เห็นก็เลยปีนไปเออร์เลยตอนนั้นมีมีนักแสดงกี่คน

สิบกว่าครับ สามสิบกว่าคน แต่ไม่มีไม่มีรถอะไรปาดหน้าพี่ พี่ขับชนไปเรื่อยอย่างเดียว ไม่มีครับ

โมงเช้าเจ้าหน้าที่ก็มาเคลียร์

เมื่อคืนนี้ตอนที่เขาไปแสดงกันที่ย่านนวมิน
นอกจากการโพสต์แสดงความเสียใจ
กับคณะของเขาที่มีผู้เสียชีวิตสองศพเนี่ย
นี่คือครูเต้ยนะฮะศิลปินภูไทยนะครับ
ก็ได้มีคลิปนะฮะ

เขาต้องไปต่อที่กุชินารายกาลสิน อืม

รถขมอุปกรณ์ด้วยแล้วก็ประสบอุบัติเหตุหนึ่งคัน

บาดเจ็บไปสามสิบเอ็ดนะฮะ
น้องบิดแข้งบิดขาสาวน้อยบ้านนาดูน่ารักนากิน ใครเขามอง ต้อย ต่ำ เสียจากนี่ฮะคือในไลฟ์เฟ ซบุ๊ก ของศิลปินภูไทยในเพจเขาเนี่ย
ก่อนที่จะถึงช่วงก่อนจบการแสดงต้องหยุดไลฟ์
ผู้ที่เขาเข้าไปชมผ่านทางไลฟ์เฟซบุ๊กก็ยังไปแสดงความคิดเห็นผ่านคอมเมนต์นะ

เพราะเขารู้ไงว่าเดี๋ยวต้องไปไหนไปไหนต่อตารางการแสดง
ก็บอกขอให้เดินทางโดยปลอดภัยด้วยจ้าอะไรประมาณอย่างนี้
กลายเป็นมาประสบอุบัติเหตุนะคะ

แต่ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับเพราะว่า ก็มีหลายท่านที่ มีงานในวิชาชีพแขนงนี้
ก็ต้องเดินสายเดินทางกันทุกวันทุกคืน

ต้องระมัดระวังค่ะเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของความสูญเสียไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ